ฝนตกอะไรจะขนาดนี้อุตส่าห์ว่าจะมาดูนกแก้วซะหน่อย
ได้ดูอะไรก็ไม่รู้
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงระยะตลอดทั้งสัปดาห์นี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ฝนจะตกลงมาในหลายพื้นที่นะคะ
ตกทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานรวมถึงภาคใต้กันด้วย
แต่วันนี้ดูคิวแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานจะได้รับฝนนะคะ
ดูข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายโดยเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะมีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่
แต่ขณะพื้นที่สีส้มส้มตรงนี้คือบริเวณภาคใต้นะคะ
เป็นจุดเดิมจุดประจำเลยที่มีฝนตกลงมาค่ะ
ปัจจัยนะคะก็คือมีเรื่องของลมค่ะ
ลมที่พัดมาทางด้านนี้คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ดูตามแนวเส้นความกดอากาศ
ก็คือแนวเส้นที่น่าจะเกิดฝนได้นะคะและแน่นอนค่ะ
เรื่องของลมมรสุมนี้นะคะที่พัดมาบริเวณนี้เห็นไหมคะ
เป็นภาพที่สอดคล้องกับสีส้มที่เราเห็นเมื่อสักครู่
และนอกจากนั้นก็ยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอ่าวไทย
หรือว่าแถวภาคตะวันออกตรงนี้ก็ส่งผลทำให้มีฝนตกเช่นกัน
แต่ฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะก็มักจะตกในช่วงเวลาบ่ายหรือค่ำ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่พื้นที่ของประเทศไทยสะสมความร้อน
เมื่อเจอลมที่พัดมาปะทะลมกับร้อนชื้นกับร้อนก็กลายเป็นฝน
ก็มักจะเกิดในช่วงของบ่ายค่ำเห็นไหมคะ
จะเป็นลักษณะตกกระจายประปรายกันแบบนี้ก็จะมีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวันค่ะ
ขณะที่ภาคใต้นะคะก็เตือนกันเล็กน้อยสำหรับใครที่อยู่
ฝั่งอันดามันแถวภูเก็ตพังงานระนองอาจจะมีคลื่นสูงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตรนะคะ
ภาพรวมแล้วค่ะวันนี้ถือว่าตกเบากว่าเมื่อวานนะคะเป็นการตกกระจายกระจาย
ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือตกกระจายกันไปค่ะลักษณะของการตกเป็นฝนตกละอองเบานะคะ
แต่บางพื้นที่ที่สังเกตเลยว่าถ้ากลางวันร้อนเนี่ยเดี๋ยวเย็นบ่ายค่ำดึกเนี่ยฝนตกหนักแน่นอน
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันโดยเฉลี่ยแล้วก็จะเป็นลักษณะฝนตกในช่วงของภาคใต้ตอนล่าง
นับตั้งแต่พังงาและสุราธานีลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เช่นกันนะคะ
พื้นที่ที่จะมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ก็ถือว่าสบายในช่วงที่เช้าแบบนี้บางพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาด้วยนะคะ
ยังไงเตรียมรับมือรักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่าเรื่องของโรคภัยมันก็จะมาในช่วงของสภาพอากาศชื้นแบบนี้
ตกลงมาแบบนี้เนี่ยถ้าใครจะออกไปท่องไปเที่ยวยังไงเนี่ยก็ดูแลด้วยแล้วกัน
นกแก้วมาเยอะแยะเลยนักท่องเที่ยวก็เยอะ

แลจ๋าข้าหวังเชยชม